เรื่องของความพร้อมล่าสุดเนี่ยนะครับก็เล่าให้ฟังกันหน่อยว่า
ทางภาครัฐก็มีการให้กำลังใจนักกีฬากันอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยมีการฝากอวยพรไปยังทัพนักกีฬาไทย
ก็บอกให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย
ที่ตั้งใจไว้เพื่อนำชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศไทย
ไม่ว่าจะได้เหรียญรางวัลจากการแข่งขันหรือไม่ก็ตาม
นายกรัฐมนตรีก็ยังมีการขอบคุณนักกีฬาทุกคนครับที่เสียสละ
เวลาฝึกซ้อมแม้ว่าสถานการณ์โควิดมันมีความท้าทาย

ส่วนนภัสวรรณอย่างภัยบูลนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย
เปิดเผยถึงความรู้สึกหลังจากได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่
ถือทงชาติไทยนำขบวนพาเรททัพนักกีฬาไทยเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขัน
ร่วมกับคุณเสวดเศรษฐาพรนักกีฬายิงเป้าบินชายทีมชาติในวัยห้าสิบแปดปี
ในช่วงค่ำของวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนี้
โดยทันทีที่มีการรับแจ้งจากหัวหน้านักกีฬานะครับก็ตกใจแล้วก็อึ้ง
ไม่คิดว่าจะรับหน้าที่อันทรงเกียรติในครั้งนี้
เพราะคิดว่ามีนักกีฬาที่มีความสามารถแล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีกว่า
แต่เนื่องจากนักกีฬาหลายคนมีภารกิจในการแข่งขันวันรุ่งขึ้นครับ
คือ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมทำให้การเข้าร่วมพิธีเปิดอาจจะกระทบกับการแข่งขันได้